สวัสดีครับค่ำคืนนี้มาเจอกันในค่ำคืนแห่งความรักนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาค
คงจะได้มีการจัดกิจกรรมต่างเพื่อที่จะให้คู่รักนั้นออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ
ไปเจอไปสัมผัสกับความสวยงามทางธรรมชาติในช่วงปลายฤดูหนาวนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอฝนตกลงมาหลายพื้นที่เลยทีเดียว
สุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างจุดไหนร้อนจุดไหนหนาวจุดไหนต้องระวังฝนกันอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
ความหนาวที่เข้ามาปกครุมเมืองในของเราค่อยออกไปนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นจากทะเลนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงเช้านั้น
มีการก่อตัวของหมอกเข้ามาปกคลุมนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับความชื้นเหล่านี้ครับ
ก็จะค่อยมีการเข้าไปแล้วก็กระจายตัวในบริเวณตอนกลาง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนแล้วก็อากาศที่เย็นลงนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาอากาศในพื้นที่ภาคเหนือถึงแม้ว่าจะมีฝนตกอากาศก็ไม่เย็นลงเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าจะมีโอกาสเย็นลงอีกหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คืออากาศในช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นส่วนบริเวณตอนกลางก็พุ่งมาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ

ซึ่งนี่เป็นอันนี้เป็นวันที่วันเสาร์นะครับก็จะประมาณเท่ากันนะครับ
ในขณะที่ตอนกลางวันครับอากาศนั้นร้อนละอุเลยทีเดียวนะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา
ซึ่งก็ร้อนกว่าบริเวณตอนกลางซะอีกนะครับ
ที่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่ามีหนึ่งปัจจัยก็คือเป็นเรื่องของคลื่นกระแสลมนะครับที่เข้ามามีบทบาท
คลื่นกระแสลมตัวนี้ครับ สิ่งแรกที่จะมีบทบาทก็คือจะทำให้อากาศร้อนจัดครับ
หลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงนะครับเพราะว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ซึ่งมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าฝนนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันอาทิตย์นะครับ
และสิ่งสำคัญก็คืออากาศก็จะเย็นลงนี่คือในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ครับ
ฝนกระจายตัวเป็นหย่อมนะครับส่วนใหญ่นั้นเป็นบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับ
แต่ว่าในช่วงวันอาทิตย์ครับจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ซึ่งก็เป็นทิศทางเดียวกับการที่กระแสลมนั้นเคลื่อนมานะครับ
มีทั้งพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนต้องระวังกันหน่อย
หลังจากที่กระแสลมนี้พัดผ่านแล้วก็ทำให้เกิดฝน

เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในช่วงบ่ายกันหน่อยนะครับ
จะพบว่าในช่วงบ่ายอากาศจะเย็นลงจากวันศุกร์วันเสาร์
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับช่วงวันศุกร์วันเสาร์คลื่นอาจจะแรงอยู่นะครับ
ฝั่งอ่าวไทยแต่ว่าวันอาทิตย์ลงไปคลื่นก็จะค่อยดีขึ้น
แล้วก็ทะเลก็จะเริ่มสงบลงนะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้น
แล้วก็คงต้องเตรียมตัวแล้วก็ติดตามพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ